นี่แหละครับเรื่องของฟ้าฝนต้องตรวจสอบอย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วก็ปฏิบัติการที่ถ้ำหลวง

ที่อาจจะเติมน้ำลงมาในถ้ำด้วย
เขาบอกว่าอาจจะต้องรีบชิงตัวเด็กออกมาให้ได้ซะก่อนนะฮะ

พฤหัสศุกร์ก็ยังมีเวลาภายในสัปดาห์นี้
ใช่ฮะแล้วเขาบอกว่าตอนนี้หน่วยซิลเนี่ย
ก็ฝึกสอนน้องในการว่ายน้ำ

แล้วก็ดูความแข็งแกร่งของน้องด้วยนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงกับทุกฝ่ายนะครับ
ส่วนคนที่ได้รับทราบข่าวว่าน้องปลอดภัย
คือเมื่อวานเป็นวันแห่งความดีใจนะของหลายคน
เพราะว่าเด็กนั้นปลอดภัย

ทำให้คนไทยหลายคนเขาแก้บน

ไม่ว่าจะเป็นการจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัด
โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันไล่เลี่ยงกันนะฮะ
ไปดูที่จังหวัดพยาวกันก่อน

รำวงกันกลางตลาดเลยล่ะครับ

ภายในตลาดสดอำเภอปงจังหวัดพยาวก็ร่วมแสดงความดีใจครับ
หลังได้รับทราบข่าวว่าเจ้าหน้าที่ค้นหา

แม่สายทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวง
แล้วก็พากันรำแก้บนอย่างสนุกสนานคลึกคลื้นล่ะครับ
ขณะที่ชาวบ้านที่มาเลือกซื้อสินค้าในตลาด
พ่อค้าแม่ค้ารำยังไม่ขายของให้เรา
งั้นเราก็รำไปด้วยกันดีกว่าครับ

แม่ค้าบางคนบอกว่าทันทีที่ทราบข่าวว่า
พบตัวน้องแล้วโอ้โหน้ำตามันไหลออกมาเองคุณ

เพราะว่าที่ผ่านมาได้แต่เฝ้าติดตามข่าว
ผ่านทางโทรทัศน์และสื่อโซเชียล
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังต้องส่งกำลังใจ
ให้กับทุกหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศ
โดยขอให้นำน้องออกมาจากถ้ำได้โดยเร็วที่สุดครับ
คือเราติดตามข่าวกันมาเป็นสิบวันแล้วนะคุณ
รู้สึกว่าเหมือนผูกพันเป็นครอบครัวเนอะ
ที่บริเวณช้างจำลองด้านหลังสารกลางจังหวัดพังงาครับ
อุดหูหน่อยประทัดดังแล้วประทัดดังนับหมื่นนัดนะครับ
จุดถวายพ่อตาเขาช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด
ที่ชาวพังงาเคารพนับถือ
พร้อมกันนี้ยังเปิดร้านให้กินฟรีหนึ่งวันอีกด้วยนะครับ
นางสาวนัตยาเกิดใจตรงลูกสาวเจ้าของร้านก็บอกว่า
ทุกคนในครอบครัวต่างก็ดีอกดีใจจนน้ำตาไหล
เมื่อทราบข่าวว่าทีมค้นหาได้พบกับน้องสิบสามคนแล้วนะครับ
จากพังงานะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาที่กระบี่หน่อยค่ะ
ไปที่ตลาดเพชรศุกร์อำเภอลำทัพนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ยนะเขาก็ร่วมกันฉลองความสุขให้กับทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ไปหาเจอแล้วเนี่ยนะคะ
ไปเจออยู่ในถ้ำหลวงแล้วแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็ร้องเพลงรำวงเป็นจังหวะแบบนี้ค่ะ
แล้วก็อยากที่จะมอบความสุขส่งไปถึงเด็กส่งไปถึงทีมช่วยเหลือ
รวมถึงส่งไปถึงลูกค้าที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาด
แล้วทุกคนนะสีหน้าสีตายิ้มแย้มคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันเลยแหละไม่ว่าจะไปไหนทุกคนก็จะพูดเหมือนกัน
โอ้โหมีความสุขเนอะดีใจเนอะที่ได้เจอเด็กแล้วอะ
เหมือนกลายเป็นลูกหลานนะ ผมขอร่วมแจมได้ไหม ส่งให้น้องๆให้เจ้าหน้า
กำลังใจผมมีความสุขอะ ครับ